อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้ว
มันร้อนจริงนะคะแทบจะเรียกได้ว่ามุดอยู่ในบ้านตลอดเวลาเลย
แต่เอาล่ะก็ต้องเตือนแบบนี้ว่ายิ่งอากาศร้อนเท่าไหร่นะคะ
ยิ่งถือว่าจะเกิดโอกาสมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรต้องเตรียมรับมือ
คนที่จะเดินทางไปข้างนอกก็ต้องพร้อมด้วยนะคะ
สภาพอากาศในช่วงสุดสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรตรวจสอบกันหน่อยค่ะ
ระวังพายุฤดูร้อนก็คือจะมีลูกเห็บตกมีฟ้าผ่า
ส่วนเกษตรกรให้ปลูกพืชใช้น้ำน้อยนะคะทำแนวกันไฟป่ารอบพื้นที่การเกษตรและใช้วัสดุคลุมดินกันน้ำระเหยกันด้วย
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกกลางวันร้อนจัดร้อนจีเลยนะคะ
ระวังพายุฤดูร้อนลมพัดแรงเกษตรกรงดตากพืชผลการเกษตร
อย่าลืมตรวจสอบความแข็งแรงของสิ่งปลูกสร้างหาไม้มาค้ำยันกิ่งเอาไว้ด้วยนะคะ
ส่วนคลื่นลมนั้นค่อนข้างสงบค่ะสำหรับภาคใต้นั้นกลางวันอากาศร้อนจัดค่ะ
ต้องระมัดระวังพายุฤดูร้อนเช่นเดียวกันรวมไปถึงอันตรายจากฟ้าผ่า
ส่วนเกษตรกรให้ระมัดระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนนะคะ
ส่วนทะเลค่ะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
เฉพาะบริเวณที่มีฝนตกนั่นเองนะคะ